จริงขามันก็ไม่ได้สั้นมากนะ
เขาขาสั้นเพราะเด็กอยู่แต่พยายามที่จะไปปีน
มีสองตัวช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมา
ไม่สำเร็จ นี่ ขาสั้นไหม เนี่ย อ๋อ
ตัวเขายังเล็กแล้วมันก็เลยดูแบบ หนูจะขึ้นอะไรลูกขึ้นบันไดเหรอ?

ดูดิ โอ้ ยน่ารัก เ ออช่วย

ไม่รู้ว่าขั้นบันไดมันสูงหรือว่าอะไร
ทำให้เจ้าตัวน้อยกระโดดยังไงก็กระโดดไม่ขึ้นค่ะคุณผู้ชม
เพื่อนตัวน้อย ติด พุงติดพุง ขึ้น แล้ว
แล้วตัวที่กระโดดลงไปช่วยล่ะขึ้นไหม โอ้ เออ ขึ้น ไม่ได้
ไม่ขึ้น นะ เป็นความ น่าเอ็นดู
ทุลักทุเลนะแต่น่ารัก
เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างขำตัวนี้

บอกว่าสิ่งมีชีวิตที่ตัวแบบที่ยังไม่โต
ทุกสิ่งมีชีวิตเลยบนโลกใบนี้
ตอนเด็กน่ารักทั้งหมดเลยแล้วก็ไม่อยากให้โต
แล้วแต่การเลี้ยงแต่ว่าตอนเด็กอะไรก็ทำ
ทุกคนให้อภัยมีความน่ารัก

ก็ไปช่วยจะดันขึ้นดันไม่ขึ้นนะคะ
ก็เลยแบบไปตัวนั้นดันรำคาญเพื่อน

จะเด็กจะโตก็ขาเท่านี้ แต่ สงสารตัวที่ลงไปช่วย

อย่างนี้เลยนะ นั่นมันคง ขึ้นไม่ได้เออนะคะ
อาจจะไม่เท่ากันตรงที่เขาขึ้นได้อาจจะเตี้ยกว่า มันจะมี
ใช่อาจจะมีมุมแล้วก็แบบสูงไม่เท่ากันอะอีกมุมหนึ่งไกลๆอะพอขึ้นได้หน่อย แล้วอยาก ชอบชอบที่ลงบันได
เพื่อนอะ ใช่เขาอยากเลี้ยงแต่ว่าเขาสตาร์ฟให้ตัวเท่านี้ตลอดไปได้ไหม

ได้ เคยไปเล่นบ้าน
แบบของบ้านเพื่อนอะ แล้วมันชอบเล่นแบบกระโจนเข้าหาเรา เพราะมันตัวตัวมันตัวใหญ่มาก

แต่ว่าอยากเลี้ยงแต่ก็สงสารเขากลัวเขาร้อน